ได้ไอเดียนะครับคุณผู้ชมครับ รวบรวมร้านอาหาร
รวมไปถึงสถานที่ที่คุณผู้ชมนั้น
อาจจะเลือกพาคนพิเศษไปดินเนอร์

คราวนี้พาคุณผู้ชมมาดูกันต่อครับ
ในแง่หนึ่งนอกจากใช้ติดต่อสื่อสารแล้วนะครับ
เราสามารถจะใช้เพื่อการลงทุน

เขารวบรวมเคล็ดลับเอาไว้ทั้งหมดแล้ว

ไปซื้อของขวัญให้กับคนรัก ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

จะต้องกลั่นกรองและวางแผนให้ถี่ถ้วน
ว่าจะโพสต์กี่ครั้งต่อวันโพสต์อะไรบ้าง
ทำอย่างไรเพื่อให้ผู้ติดตามมีส่วนร่วม

และสร้างผลลัพธ์ที่ดีในการโปรโมทธุรกิจ
ลับที่สองคือการใช้โซเชียลมีเดียทุกช่องทาง

ส่วนเคล็ดลับที่ สาม เมื่อมีโซเชียลมีเดียครบทุกช่องทางแล้ว
ก็ต้องเลือกเนื้อหาการโพสต์ให้เหมาะกับช่องทางนั้นๆ
เคล็ดลับที่สี่เจ้าของธุรกิจจะต้องโพสต์เรื่องอื่นด้วย

โดยเฉพาะข่าวช่วยเหลือคนข่าวการกุศล
เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับบริษัท
รวมถึงต้องสร้างความสมดุลให้กับเนื้อหาที่จะโพสต์
ซึ่งต้องมีทั้งเรื่องที่คนให้ความสนใจ
และเรื่องราวที่เกี่ยวกับบริษัทด้วย

คือการโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จของบริษัทคุณ
เพื่อทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในแบรนด์
และทำให้นักลงทุนเห็นศักยภาพ

ความสม่ำเสมอก็เป็นเรื่องสำคัญ
ไม่ควรหายไปจากโซเชียลมีเดียนานเกินไป
ผู้ติดตามลืมไปเลยว่าคุณเป็นใคร

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน